เฟซบุ๊คของแมวโรงพักได้โพสต์เรื่องราวของหนูน้อยวัยเก้าขวบคุณผู้ชมฮะ
ทะเลาะกับพ่อแม่หนีออกจากบ้านดีกว่า
จากบางนาจะไปหาตายายแต่กลัวเหงา เอาแมวไปด้วยตัวหนึ่ง
แมวขาวส้มตัวนี้คุณผู้ชมฮะครับแล้วเพจนี้เขาเล่าให้ฟังว่าโรงพักบางนาเนี่ย
รับแจ้งเหตุจากพลเมืองดีที่เห็นเด็กชายหนีออกจากบ้านกับกระเป๋าใบหนึ่ง
ในนั้นมีอะไรมีผ้าห่มหนึ่งผืนทิชชู่หนึ่งห่อรูบิกหนึ่งอัน
และแมวขาวส้มตัวนี้หนึ่งตัวลำตัว อวบอ้วนด้วยด้วยความสงสัยครับ ค่ะ
ก็เลยเข้าไปถามดูถามว่าน้องไปโดนอะไรมาไปทำไมมาอยู่แถวนี้
น้องบอกน้องโดนพ่อแม่ตีเพราะดื้อเล่นกับพี่ชายอายุสิบสองปี
แล้วก็ทะเลาะกัน น้องเดินออกจากบ้านเลยจะไปหาตายายที่เพชรบูรณ์ดีกว่าที่อำเภอหล่มศักดิ์
แต่ไม่รู้จะไปยังไงต่อครับก็เลยมานั่งอยู่หน้าปากซอยบางนาตราดสาม
เด็กชายยังบอกอีกว่าที่บ้านจริงมีแมวสองตัวนะ
แต่เอามาไม่ไหวอีกตัวมันอ้วนจัดเลยอย่างอ้วนเลยก็เลยเอามาได้แค่ตัวนี้ตัวเดียวครับ
หลังคุยกันถามรายละเอียดกันพลเมืองดีก็เลยประสานตำรวจสนบางนาให้มารับตัวเด็กไป
แล้วก็ติดต่อยายของเด็กให้มารับกลับไปแล้วครับยายของเด็กก็ให้ข้อมูลกับตำรวจว่า
พ่อแม่ของเด็กทะเลาะกันเด็กตกใจไงเห็นพ่อแม่ทะเลาะกันก็เลยหนีออกจากบ้านเลยครับ